ให้เพื่อจะให้เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มเขาเอง รสชาติก็คือทุเรียนหมอนทองแหละค่ะหวานกรอบนอกนุ่มในขายที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ค่ะเจ้าของฟาร์มคุณวิชัยพิมพ์โคตรนะคะ เอาก็ดีนะ เฮ้ย
เล่าบอกว่าตอนนี้ทุเรียนให้ผลผลิตไปแล้วหนึ่งร้อยต้น
ยังขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่อีกเยอะมาก
ซึ่งทางอำภาฟาร์มได้ปลูกผลไม้เพื่อจำหน่ายเอง
แล้วก็ต่อยอดผลไม้เมืองเลยที่มีคุณภาพรสชาติดี
ก็เลยสามารถตีตลาดผลไม้ไทยมาตรฐานดีผลผลิตดี
นำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดเลยได้ด้วยนะคะ
ซึ่งคุณวิชัยเนี่ยนะคะก็เป็นเกษตรกรดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สาขาพืชสวนและรางวัลชมเชยระดับประเทศอีกด้วยนะจ๊ะ
คือเป็นไอเดียของเขาแหละในการตั้งชื่อพันธุ์ให้เข้ากับจังหวัด
แล้วก็เป็นที่น่าจดจำเหมือนคุณไปที่จังหวัดเลยอย่างนี้
คุณก็จะเอ๊ะเราจะไปกินทุเรียนพันธุ์อะไรดี
ก็จำง่ายว่าทุเรียนที่จังหวัดเลยที่ฟาร์มแห่งนี้เขาตั้งชื่อว่า
พันธุ์หลงรักเลย เก่งนะ ปลูกทุเรียนในภาคอีสานได้นี่ก็ไม่ธรรมดา
ถูกต้องแล้วทุเรียนเขาก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันตามสถานที่
ภูมิประเทศที่ปลูกอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะเลยลองไปดูแล้วกันว่าหลงรักเลยเนี่ย
รสชาติออกมาเป็นหมอนทองที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างนะคะ น่าทานน่าทานนะ
แต่ละที่ก็จะมีรสชาติความอร่อยต่างกันไปแหละ